มาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่เอกครับ ครับ
กรรมการชุมพลอินตยศ นาวาอากาศเอกวันชัยผ่องศรี
และกรรมการภัยทูลกบกลางมีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงปากกาเหล็ก สี่สิบเก้า และช้างศึก สี่สิบเจ็ด ครับ
ยกสี่ยกเดียวเลยใช่ไหมคู่นี้ ยกสี่

เหตุเกิดตรงนั้นเลยนะปากกาเหล็กโอ้โหวันนี้แหมชื่อชั้นแก การันตีจริงๆนะ
ส่วนยังมีอีกคู่หนึ่งนะครับในการถ่ายทอดสดคู่ที่ห้านะครับ
คู่นี้เขาว่าเป็นมวยดาวรุ่งขุมทรัพย์ของวันทรงชัยครับ
ตอนนี้ก็กำลังวันไหว้ไหว้ครูอยู่บนเวทีครับ

ฟังประวัตินะครับ ฝ่ายแดงหนึ่งพิชิตต่อสิริวัฒน์ชื่อภานุวัฒน์จิตจิตทวีอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี อ่าครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมทองเพชรสี่หมื่นชื่อธนพลหนูขำอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพชรสี่หมื่นเพื่อนของเขาอะสกัดเพชรอะชนะไปแล้วนะได้ตังค์อัดฉีดด้วยหนึ่งแสนสอง เดี๋ยวดูว่าจะตามเพื่อนร่วมค่ายหรือเปล่า
มวยคู่นี้นะครับ การผ่านมวยฝ่ายแดงนี่ผ่านมวยมาดีกว่า ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่กระดูกมวยเป็นรอง ครับ ครับ
อ่า แล้วแล้วก็การคือเดฟอร์มก็คู่ขี้กันสูสีกัน
น็อกมาด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มหลังนี่ครับ สดเหมือน กันครับ สดเหมือนกัน แรง เหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้ดูครับว่าใครจะเสียสถิตินะครับ รูปร่างแดงสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซน
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ จอมทองสูง ร้อยหกสิบ เซนครับ
เป็นมวยออกอาวุธเตะเข่ารุนแรงครับฝ่ายแดงครับ น้ำเงินนี่ น้ำเงินล่ะ
เคยมานี่เคยมาแต่ว่าที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ดูคร่าวๆก็เป็นมวยแข็งแกร่งปล้ำตีรุนแรงเหมือนกันครับ
เออเป็นมวยดาวรุ่งอีกคู่หนึ่งที่น่าจับตามองเลยครับ แม่ประเภทเหนื่อยช้าหายเร็วครับ
ประเภทแบบนี้ครับไม่มีจริตจักร้าแล้วครับใส่กันอย่างเดียว
พบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ บนเวทีผู้ชี้ขาดนะครับ
วันชัยผ่องศรีแล้วก็จิรวัตรอินเอี่ยม นี่เป็นหลังคู่เอกแล้วนะครับ
หนึ่งพยักษ์ต่อศิริวัฒน์แดง หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์น้ำเงินจอมทองเพชร สี่หมื่น
ร้อยสิบปอนด์เท่ากันแม่เพชรสี่หมื่นวันนี้อัดฉีดไปคนหนึ่งแล้ว
แสนสองหมื่นบาท คุณภาพ ตอนนี้ค่ายมวยเขาคุณภาพนะ
สี่หมื่น นี่ดูครับ รุ่น หลังๆเนี่ยที่ทำขึ้นมาแล้วมวยชุดเนี่ยที่จะขึ้นมาเป็นมวยเอก
ก็ต้องมาจากชุดเด็กๆพวกนี้ ตอนนี้ชกเป็นหลังคู่เอกเดี๋ยวต่อต่อไปนี่
ก็อาจจะเป็นชกก่อนคู่เอกแล้วก็ได้ เข้าใน รายการแล้วมันก็ต้องอยู่ที่ ฟอร์ม
อยู่ที่ฟอร์มดีๆ สถิติการชกฟอร์มออกมาแต่ละทีมันสวยงามอย่างนี้มีสิทธิ์ขึ้นมาเป็นมวยเอกได้
และโดยเฉพาะการกลั่นกรองคู่มวยต่างๆ มองอนาคตให้นักมวยโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนี่หายห่วงอยู่แล้ว อย่างน้อยวันนี้ประกา
ชกกับใครน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้ก็เกิดปัญหาอีกแล้ว
ในสายนี้มันเยอะมากไม่ ต้อง ห่วง อืม ปากกาเหล็กเจอใคร นี่เป็นยกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้อนผลกันสักนิดหนึ่งตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
พิชิตชัยปปฐมชนะคะแนนเพชรมงคลกออดิศรนะครับสกัดเพ

เอกวีหรือว่าหารศึกเล็กมกรุงเทพธนบุรี

ชนะคะแนนช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ไป

เราดูมวยคู่นี้ถ้าหากว่าการถ่ายทอด
โดยเฉพาะช่วง ท้ายๆ

ถ้าการฟิตซ้อมแล้วก็อยู่ทางเพชรสี่หมื่น

น้ำเงินชั่วโมงนี้สดจริงนะค่ายเพชรสี่หมื่นเนี่ย
หายห่วง เมื่อสักครู่ในคู่ที่สอง

สกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์นี่รับไปเลยแสนสองพี่ป่า
อืม อัดฉีดนี่แหละ

น้น นี่การต่อสู้ของบรรดาพี่น้องแฟนมวยที่สตูดิโอ

กันทั้งนั้นนะครับ อืม

บางแซงนี่ถ้าเป็นมวยนี่ชื่อมาก่อนเหมือนกันนะพี่บ่า
ไอ้อย่างนี้มวยยอดมวยไทยรัฐของเราที่ตรงนี้เนี่ยบรรดาพี่น้องแฟนมวยชุดใหญ่ๆพวกทีมใหญ่ๆนะว่าเขาติดตามกัน โดยตลอด อืม

ช่วงปลายยกแรกนะครับใกล้จบยก

น้ำเงินนี่ลักษณะยุกยิกยุกยิกนี่เปิดเกมนิดนึงเลยลักษณะมาดุกว่า

เอาละครับ กลับมาบรรยากาศสดๆของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวนะครับมอบ สามพัน บาท

ผ่านไปแล้วหนึ่ง ยกนะพี่พี่ชัยนะ พี่เลี้ยงหลบครับ

เป็นมวยรุ่นเล็กครับรุ่น ใหม่ๆครับ อ่า
ฝ่ายแดงก็เป็นฝ่ายใช้จังหวะดักเตะแทงเข่า
ฝ่ายน้ำเงินนี่ถือว่าสู้นะครับมาถึงก็เดินเข้าหาไม่เกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่นะครับ

ท่านผู้ชมครับคู่นี้ณเวลานี้เราดูกันไปสามยกก่อนพี่ปาก

ถ้าจบแล้วต่อเนื่องมายังยังติดพันอยู่ก็ชมทางยูทูปต่อเลย
คือหมายถึงว่ามวยคู่นี้เราถ่ายทอดให้กับแฟนทางบ้านได้ชมกันสามยก
ณเวลานี้เรายืนยันไว้สามยกก่อน
พอจบปุ๊บยังติดพันแม่ยังมันไม่หยุดนี่ก็ติดตามทาง YouTube ต่อเลย ครับฝ่ายแดงนี่หนึ่งพยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงินนี่จอมทอง ครับ

ประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชาแบบนี้แหละครับมันต้องเริ่มมาจากนี้ก่อน โดยเฉพาะชุดเล็กนี่ศึกวันทรงชัยนี่นะ นู่นนะนำทีมแล้วก็ไอ้เจ้ากิ่งซางเล็ก นี่ตามด้วยฟ้าบุญมี โอ้แตกเลยแตกเลย เป็นปัญหาแล้วโอ้ ขุมทรัพย์เลยนะ อืม ข้าวแตกซะละ พี่ปา แม่จามเข้าไปทีเดียวเลย

ศิริวัฒน์ชนะ ที เค โอ จอมทองเพชรสี่หมื่นไปในยกที่สองใช้ศอกนะครับเดี๋ยว เรายังมีให้ชมกันอีกหนึ่งคู่นะครับท่านผู้